ทุกผู้ชมครับคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวรังสิตนะฮะ
เราไปตรวจสอบให้แล้วนะครับว่าเป็นมายังไงไปดูคลิปก่อนนะครับ
เดี๋ยวดูนะฮะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยผู้ชายคนนี้เสื้อสีส้มเนี่ยก็ถูกกลุ่มรอปภของมหาวิทยาลัย
คือแบบโอ้โหแทนที่จะระงับเหตุเนี่ยนะฮะทำร้ายนะครับจนเจ็บหนักเลยนะครับ
คือเราไปตรวจสอบแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้นะนี่ฮะท่านผู้ชมครับ
คือทางกลุ่มรอปภของมหาวิทยาลัยเนี่ยบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยลักษณะเหมือนกับเข้ามาจะปั่นป่วน
ค่ะ แต่นี่หกเจ็ดคนเลยนะคะเนี่ย เกรี้ยวกราด
แล้วเขาบอกว่าชายคนนี้เคยเข้ามาก่อเหตุก่อกวนปั่นป่วนในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยมาทีหนึ่งแล้ว

หลายคนเห็นภาพแล้วบอกโอ้โหมัน นี่ฮะ มันเกินไปไหมอะ
มันกี่คนรุมหนึ่งคะเนี่ยนี่เยอะจนนับไม่ถูกเหมือนกัน
วันนี้คุณนำโชคบุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ที่นี่คือมหาวิทยาลัยรังสิตนะฮะ
ได้คุยกับทางหัวหน้ารอปภคุยกับทางมหาวิทยาลัยเนี่ยที่ดูแลด้านนี้
ก็ยอมรับว่าเหตุการณ์มันก็เป็นการกระทำที่เกินเลยเกินไปสำหรับการระงับเหตุ

มึงเอากับกูไหมมึงไม่ใช่คนไทยกูดูออกเป็นเขมร
พม่าเขมรอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยบอกพี่คนไทยน้องใจเย็นๆ
เขาก็ท่องคาถาอะไรของคนไทยใช่ท่องอยู่เหมือนเดิม
แล้วทีนี้ ผมก็เลยเดินไปอยู่ตรงตรงแผงกั้นเลื่อนแผงเลื่อน
เดินมายืนอยู่คู่กับน้องเพราะผมดูดูแล้ว ถ้าน้องไม่ไม่ไม่ไม่โอเคแล้ว
ผมก็เลยถอยออกมาแล้วทีนี้น้องเขาท้ามึงเอาตัวตัวกูไหมอะไรอย่างนี้
น้องใจเย็นใจเย็นตัวตัวไหมพักเดียว น้องเขากระโดดมา
กระโดดแบบเตะผมอะแล้วผมก็กันไว้เข้ามือแล้วทีนี้น้องอีกคนที่ยืนข้างคอยห้าม
คือไอ้คำว่าลุมผมไม่อยากให้ใช้คือจริงแล้วอยากจะจับ
แต่น้องเขาแรงเยอะเขาตัวใหญ่กว่าผมตัวใหญ่กว่าพอทุกคนนะพี่
เขาสู้เขาแบบไม่ใช่ว่าผมคนเดียวที่โดนบางคนก็โดนหน้าโดนอะไรเงี้ยแต่ไม่มีบาดแผลเจ็บมากกว่าผมเนี่ย ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับบอกกับเราว่ายอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรปภของมหาวิทยาลัยเนี่ยทำเกินกว่าเหตุนะครับก็ได้เรียกมาอบรมทั้งหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป
ทางชดเชยเยียวยาให้กับผู้ชายเสื้อส้มในคลิปนะครับเพื่อเป็นการแสดงความขอโทษนะฮะขณะเดียวกันแม่ของชายเสื้อส้มคนนี้นะครับบอกกับเรานะครับบอกว่าลูกชายมีอาการทางจิตเคยไปเกณฑ์ทหารนะครับอยู่ได้ไม่ครบปีเนี่ยอยู่ได้ครบ
พักพอกลับมาบ้านก็มาเจอภรรยาอยู่กับผู้ชายคนอื่น
ตั้งแต่นั้นก็มีอาการทางจิตเรื่อยมาฮะ เจ็บหน้านี่เจ็บตานี่ดูวันแรกนะตานี่ให้
ปิดเลยอย่างนี้ แล้วก็หน้าผากเนี่ยเหมือนว่าจะโดนโดนตีด้วยโดนกระบองหรือโดนอะไรนี่แหละคิดคิดเอาเองนะเพราะว่ามันเป็นแผลตรงนี้เพราะแม่ไปล้างหน้านะให้เขาแต่แม่ก็คิดว่าเขาทำเกินกว่าเหตุนะเขาน่าจะที่จริงอะถ้าลองคนมันไม่ในขนาดนั้นอะ มันก็จะต้องคุยรู้คุยนะกว่านั้นใช่ไหมล่ะ
อันนี้เขาก็น่าจะรู้แล้วว่า แต่ทางที่ที่จริงอะใน
คุณแม่บอกว่าเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลก็คงต้องดูแลลูกชาย